ไปดูเรื่องแย่ที่ถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียลกันบ้างนะครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องแย่ของผู้พิทักษ์สันติราช

มีคลิปหนึ่งมีคนโพสต์ไว้
ตำรวจชัยภูมิเมากร่าง
แล้วชักปืนจ่อหัวของผู้หญิงคนหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอิเลเว่น
และตำรวจที่กำลังชักปืนจ่อหัวผู้หญิงเนี่ย

ถ้ายิงตอนนี้กล้องวงจรปิดจะจับภาพได้ไหม

พฤติกรรมแบบนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียล
เราก็แชร์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่งครับ

เพราะว่าคนที่ถ่ายเนี่ย

แต่เราวงกลมให้เห็นว่า
สิ่งที่ตำรวจถืออยู่ในมือ

อาวุธปืนคมขู่ผู้หญิงที่นั่งยอง
อยู่ข้างรถเก๋งหลังพิงรถ

ถือปืนกวัดแกว่งไปมา
เรื่องนี้คุณนิธิดลได้แชร์โพสต์
พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น

พี่สาวกำลังเดินทางไปทำ

สาขาหนองแซงจังหวัดชายภูมิ
ขณะจอดรถอยู่ก็มีผู้ชายแต่งชุดตำรวจ
นอกเครื่องแบบถือปืนสั้น

ด้วยความตกใจพี่สาวก็ไม่ได้ลงจากรถนะ

ก็ทุบกระจกรถและตะโกนขู่

แล้วก็ถามว่าถ้ายิงตอนนี้
วงจรปิดในเซเว่นจะเห็นไหม

คนในเซเว่นก็ได้ออกมาช่วยพี่สาว
ซึ่งพี่สาวนั้นอยู่ในอาการตกใจสุดขีด
แต่ตำรวจคนนั้นยังไม่หยุดกลางครับ

อยู่ไอ้คนที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย
เดินมาขู่อีกถือปืนมาแบบนี้
โดยตำรวจกลางได้ใช้ปืนทุบศีรษะ

ผู้ชายนั้นบาดเจ็บนะครับ

เรื่องนี้ถูกแชร์มานานไม่นานนะครับ

สปกตรศูนย์ปฏิบัติการ

ชี้แจงถึงเรื่องนี้บอกว่าผู้ชายในคลิปเนี่ย
เป็นตำรวจจริง อันนี้อย่างแรกเลยตอบแล้วนะ เป็นตำรวจ

ชื่อว่าจ่าสิบตำรวจ

เป็นเจ้าหน้าที่สังกัดสพเมืองชัยภูมิ
ไปช่วยราชการงานสืบสวน
ที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดและอยู่ในอาการเมาสุรา

โดยเมื่อตำรวจเข้าไประงับเหตุจ่าอริน
ได้ขับรถหลบหนีและไปเกิดอุบัติเหตุตกถนน
ตำรวจจึงตามจับกลุ่มตัวไว้ได้

เพราะว่าเจ้าทุกข์ได้แจ้งความเอาไว้แล้ว
ขณะที่ผู้โพสต์ก็มีการเล่าเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุมีตำรวจพยายามโทรศัพท์

อ้างบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นข้าราชการ
หากถูกออกจากราชการไปลูกเมียเขาจะอยู่ยังไง

แต่ทางผู้โพสต์ไม่ยอมความค่ะ

แล้วถ้าวันนั้นพี่สาวถูกยิงขึ้นมาจริง
ต่อให้เป็นกระสุนลั่นก็ตามถ้าลั่นแล้วมาโดนเขาเนี่ย
ครอบครัวจะอยู่ยังไงเหมือนกัน
เหมือนเป็นการถามย้อนกลับไปเนาะนะครับ
คือเขาไม่รู้เลยนะว่ามาทำแบบนี้ทำไม

ทีนี้ก็ต้องตามเรื่องนี้กันต่อนะครับ